ที่เรื่องราวของทีมวอเล็กบอลสาวไทยกันหน่อยนะครับ
แม้ว่ารอบนี้เราเองจะยังไม่สามารถจะไปรอบสุดท้ายได้นะครับ
แกรมต่อไปถัดจากนี้นั่นคือการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครับ
ทัพวอเล็กบอลสาวไทยจะเดินทางมาที่ประเทศจีนวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการสำคัญนะครับในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครับ
แล้วก็ล่าสุดครับสมาคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ประกาศรายชื่อ สิบสอง นักกีฬาวอเล็กบอลหญิงเข้าร่วมแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า
เมืองหางโจประเทศจีนออกมาแล้วนะครับโดยเปลี่ยนตัวมือเซตจากวอเล็กบอลหญิงคัดโอลิมปิก
ที่ใช้นุสราต้อมคำมาเป็นสิริมามานกิจนะครับ
ขณะที่ตัวรับอิสระครับส่งชื่อได้เพียงแค่คนเดียวตามกฎนะครับ
ก็คือปียนุชแป้นน้อยโดยสาวไทยก็จะเดินทาง มาวันที่ยี่สิบแปดกันยายนนะครับ
เวลาตีสองห้าสิบแล้วก็จะถึงที่เมืองหางโจประเทศจีนตอนแปดโมงเช้านะครับ
ไปดูรายชื่อกันหน่อยนะครับสิบสองนักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยมีดังนี้นะครับ
หัวเสามีวิภาวีสีทองสศิภาพรจันทวิสูตรอัชรพรคงยศ แล้วก็ชัชชุออนมกศรีนะครับ
บอลเร็วมีทัศน์ดาวนึกแจ้งจรัสพรบรรดาศักดิ์แล้วก็หัตถยาบำรุงสุขนะครับ
เซตเตอร์มีพรพันธ์เกิดปราศ สิริมามานกิจบีหลังมีพิมพิชยากกรำ
แล้วก็ธนชาสุขสดนะครับแล้วก็ตัวรับอิสระครับปิยนุชแป้นน้อยครับ
ไปดูโปรแกรมรอบแรกกันหน่อยนะครับวันที่หนึ่งตุลาคมก็ตีกันบ่ายโมงครึ่งนะครับ
ไทยพบกับเชนิสไทเปครับแล้วก็วันที่สองตุลาคมไทยพบกับมองโกเลียเวลาเดียวกันนะครับ
มาดูที่เรื่องราวของตะก้อกันบ้างนะครับอาจารย์กมลตันกิมหง
หัวหน้าผู้ฝึกสอน แล้วก็ทีมชาติไทยนะครับก็ออกมาเปิด เผย ถึงการ ตัดชื่อของเจ้า ปุ้ย พรชัยเขา แก้ว อ๋อ คือนักกีฬาจากเดิมเลยเนี่ยเขาให้ ส่งมา สิบห้าคนก็ มีพรชัยมาด้วย
นักตะก้อทีมชาติไทยออกจากรายชื่อนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็บอกว่าคือส่งมา สิบห้า คน
แต่สุดท้ายเนี่ยต้องส่งรายชื่อได้เพียงแค่สิบสองคนเท่านั้นนะครับเหตุผลที่ต้องตัดทางปุ้ยออกไป
ก็คือในเรื่องของอาจจะเป็นสภาพร่างกายรวมไปถึงอายุด้วยนะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยก่อนมาได้มีการคุยกับเจ้าปุ้ย
แล้วก็มีข้อตกลงกันแล้วนะครับว่าอาจจะไม่ใช่ตัวหลักนะครับ
เพราะว่าเป็นนักกีฬาที่มีระเบียบวินัยที่ดีนะครับสำหรับปุ้ยพรชัยเขาแก้วเอง
เคยคว้าเหรียญทองเอเชียนเกมมาแล้วสิบเหรียญครับจากห้าเอเชียนเกมที่ผ่านมา
ปัจจุบันอายุครบ สี่สิบสอง ปีเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ไปต่อที่อีกหนึ่งข่าวดีนะครับของคิวภูริศโยเฮืองนักกีฬาปัญจกีฬาสมัยใหม่นะครับ
วัย ยี่สิบ ปี คว้าอันดับ สิบเอ็ด ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งนี้นะครับ
ในประเภทเลเซอร์ลันมีว่ายน้ำฟันดาบจักรยานแล้วก็ยิงปืนนะครับ
โดยเหรียญทองเนี่ยเป็นของเกาหลีใต้เช่นเดียวกับเหรียญเงินนะครับ
แล้วก็เหรียญทองแดงเนี่ยเป็นของจีนนะครับ
แต่หากนับอันดับเรียงตามประเภทที่จะได้โควต้าเพียงชาติละหนึ่งประเภท หนึ่งประเภทนะครับ
ก็ปรากฏว่าไทยอยู่ในอันดับห้า
ก็ปรากฏว่าได้โคต้าเป็นหนึ่งในห้านักกีฬาที่ได้สิทธิ์
ไปแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสในปีหน้านะครับ
โดยทางภูริสเองก็ถือว่าเป็นนักกีฬาคนที่สามที่ได้โคต้าไปโอลิมปิกเกมนะครับ
แล้วก็ทางธัญพรพฤกษากรนักกีฬายิงปืนที่ได้โคต้าไปก่อนหน้านี้นะครับ
วันนี้โปรแกรมที่น่าสนใจครับก็ต้องเชียร์น้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะครับ
รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมเดี๋ยวรอบชิงชนะเลิศเนี่ยจะชิงกันบ่ายสามนะครับ
แล้วก็รวมไปถึงวอเล็กบอลชายลอดจัดอันดับนะครับพบกับเกาหลีใต้เวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
ไปดูตารางเหรียญรวมกันหน่อยครับตอนนี้ครับ ก็ปรากฏว่าจีนเจ้าภาพนำโด่งเลยครับ
ปดเหรียญทองอันดับสองเกาหลีใต้ห้าเหรียญทองอันดับสามญี่ปุ่นนะครับ
ไทยตอนนี้ได้มาสองเหรียญทองแดงนะครับ